ใช้เวลา สอง นาที สิบเจ็ด วินาที

ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
หมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้ จระเข้ฟาดหางนะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐที่สุดของการต่อสู้
เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหนี่คือโฉมหน้าของเข็มขัดครับ

มีการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ที่ว่างอยู่ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

มุมแดงขวามือผมนี่เป็นยอดมวยถ้วยพระราชทานจอมดีเดือดเลยนะครับ
รายนี้ในพจนานุกรมของนักมวยท่านนี้
ขณะที่ซ้ายมือผมดาวรุ่งผีพุ่งใต้นะครับ
ไฟล์หลังยังแพ้ใครไม่เป็นนะครับ
เขาคือแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ครับ
โอ้โหวันนี้เจอนักมวยรุ่นพี่ยอดมวยเลย เขา
เนี่ยห้าสิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งใช้กำปั้นน็อกมาแล้วนับมาแล้วกลัวไม่กลัวใจพี่
ข่มใจน้องหรือเปล่า ไม่กลัว ไม่กลัวครับ
เต็มที่ครับบนเวทีครับ อ่าวันนี้

จังหวะครับอาจจะน็อกครับ โอ้โหรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่
ความมันบังเกิดแน่นอนนะปา
นะ อ่าวันนี้มีอะไรมาฝาก
เขาบ้างอะ ก็รอดู
บนเวทีดีกว่าครับ แต่ว่ากะมาสอนมวยรุ่น
องเต็มที่เลยนะ อ้าว ครับผม

ครับว่ารุ่นพี่จะมาสอนมวยรุ่นน้องหรือว่า

สุดท้ายเข็มขัดเส้นนี้เป็นของใครห้าม

ก่อนอื่น วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงปกรณ์ พี เค แสนชัยมวย
ไทยยิมสถิติการชก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ
เก้าสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ ยี่สิบ ครั้ง
ทองคำไร้เทียมทาน มวยฝีมือพันโหด เดินหน้า

แข้งดักโต้เสียบเข่าสนั่น
เวที ชิงแชมป์รุ่นเวลเทอร์เวทกับ
ฝ่ายน้ำเงิน อินทราชัย ชห้าพยัคฆ์สถิติการชก

ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง
มวยยักษ์เข่าโหดหักเหลี่ยมตีปล้ำแทงยัดไส้

ครับมวยคู่เอกนำรายการของเราวันนี้นะครับ

เวลเตอร์เวท ร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ

ผล อายุ ยี่สิบห้า ปี

ชนะ เก้าสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบ ครั้ง

ไข่หวานเล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

อินทราชัยชห้าพยักษ์
ชื่ออาทิตย์ ไกรจะบก

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนไฟป่าสอนรงชัย
ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ โทษครับไฟป่าสอนรงฤทธิ์ครับที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

มุมแดงเนี่ยคือยอดมวยนะ ใช่ครับ
อ่ารุ่นเวลเตอร์เวท ร้อยสี่สิบเจ็ด พิกัดไม่เกิน ร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับอ่า
จะต่ำกว่าได้แต่เกินไม่ได้อ่าไม่ได้ช่วงหลังปากรนี้ต้องบอกว่า
ไปชกอยู่ต่างประเทศบ่อย ครับ แล้วกลับมาที่เมืองไทยก็มาชกศึกยอดมวยไทยรัฐ
วันนั้นฟอร์มติดตาเลยนะยกห้าเป็นรองยี่สิบหนึ่ง ครับ
ชกไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ ใช้หมัดเนี่ยพลิกเกมชนะไข่หวานเล็กมาได้
อ่าก็ยัง เรียกว่าเป็นเสือที่ยังไม่สิ้นลาย สองเมา ใช่ครับ
สวนทางกันนะเริ่มจะแรงขึ้นมาพี่ชัย

มาเป็นอินทราชัยชห้าพยักษ์นะครับ

ปกรณ์นี่ก็ค่าตัวเงินแสนครับ
เป็นนักมวยที่ยืนราคาตัวเงินแสนมานานมากแล้วประกรณ์ ใช่ครับ

ตอนนั้นรุ่นรู้สึกจะเป็นรุ่น ร้อยยี่สิบสอง
ปอนด์ครับ ไฟนั้นได้รับการกล่าวขานนะพี่ชัยนะ

หลังจากที่พงศิริพอร่มฤดีเคยทำเอาไว้กับไพโรจน์น้อยสอสยาม

ถ้าจะให้สาธยายเนี่ยโอ้โหยาวเป็นหางว่าวสามวันก็ไม่จบนะครับ

ไร้คู่ต่อกรก็ไปเดิน สายชกอยู่ต่างประเทศ อ่า

อ่าเราพูดชมเชยมุมแดงมากเกินไปไหม

ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นอินทราชัยนี่

ศอกกับหมัดอันตรายมากครับอินทราชัย
แล้วไฟล์นี้ผมไปดูการฟิตซ้อมที่ค่ายนะครับ

ครับ วันนี้คุณไพครับนายสนาม
ศักดิ์ศรีของมวยรุ่นน้องกับรุ่นพี่นะครับ
มีเข็มขัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นเดิมพัน
อยู่ค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีทั้งคู่

มีคุณจรูนวนิชชาพี่จุนบางอาจัน
ครับ กับคุณบิ๊กมาดีหรือ
ธรรมรัตน์ปัญญามีผลกิจครับ มาเป็นสักขี พยาน เมื่อสักครู่กล้อง จับมาที่เสี่ยแขก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้ให้เกียรติมาเองเลยนะครับที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหเสียงเชียร์ปกรณ์ปกรณ์ครับ กองเชียร์มาหนาแน่นเลยครับ
อ้าวชอห้าพยัคฆ์ก็มีเหมือนกัน ฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาเลย
มีขาวๆสวยๆด้วยนะ คุณเอก ครับมีสามสาวมาเชียร์ด้วยนะครับ
มุมแดงมีเสียแขกเลยครับมาถอดมงคลให้
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยเมียเสียสิทธิ์พยาวครับ
หนึ่งในทีมงานชห้าพยัคฆ์นะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ
อินทราชัยครับหรือว่าดาวเด่นเดิม
โอ้วันนี้สองมุมนี่ขนกองเชียร์กันมาเพียบเลยนะครับ
ขนาดมวยยังไม่ชก คนที่ได้สัมผัสบรรยากาศข้างในเวที

เอาละครับเข็มขัดเส้นนี้จะเป็นของใครหนึ่งร้อยสี่
ปอนด์ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ท่านผู้ชมครับผู้นำรายการครับชิงแชมเปี้ยนศึกยอดมวยไทยรัฐ
รุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์กางเกงสีแดงประกรณ์พีเคแส
มวยไทยยิม น้ำเงินอินทราชัยหรือว่าดาวเด่นชห้าพยัคฆ์
ได้สดนะครับ น้ำเงินนะสดแล้วก็ใหญ่ สด
การฟิตซ้อมสภาพร่างกายได้เปรียบแน่นอน
หกเจ็ดไฟต์หลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
พูดถึงฝ่ายประกรณ์นี่สุดยอดมวยรายนี้นี่

เขาเรียกว่าเก๋าคอด

แต่เคยมาต่อยไทยรัฐพลิกไว้นี่แฟนไทยรัฐนี่จำได้นะ

ยกนี่เป็นรองไอ้เจ้าไข่หวานในบานเบอะเลย
ประสบการณ์บนเวทีแทบยังไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้วปากรเนี่ย
อย่างนี้ดูครับน้องจะผ่านพี่ได้หรือไม่
หรือพี่จะสอนน้องต้องติดตามครับคุณผู้ชม
กับยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้แล้ววันนี้มา
ขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องส่งหรือหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ

นี่แฟนมวยโดยเฉพาะในสตูดิโอนี่แน่นเอียดน่าจะเกินหกร้อยเข้าไปแล้วตอนนี้แน่นจริงๆ
เป็นสุดยอดมวยใหญ่ในยุคนี้อีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม

น้ำเงินนี่ดาวเด่นอินทราชัยชห้าพยักษ์

ทราบข่าวว่าวันนี้ถ้าได้แชมป์นะมีฉีดยาหลายแสนเลยนะ
จากทีมเสียหลวงอย่างนี้เสีย ชายอย่างนี้ เสียเอียดอย่างนี้ เอาไป จัดไป

เสียเสียออกมาคนละบาทก็รวยแล้ว จิ้มลำตัว
แสนที่สร้างมาหลายแสนเลย
มวยเก่าเนี่ยดึงนิดเดียวหลุดแล้วมีต่อยลำตัวต่อยหน้าอก
เนี่ยมีจิ้มลำตัวมีหลอกด้วย

ประสบการณ์สูงนะครับรุ่นพี่ปกรณ์
รายนี้ต้องบอกว่าเคยขึ้นมาถึงสุดยอดหาคู่ต่อกรไม่มีนะ อ่า
วันนี้มาเจอกับรุ่นน้องอย่างไอ้เจ้าอินทราชัยหรือว่าดาวเด่น
ท่านผู้ชมครับธรรมดานะครับของมวยชิงแชมป์เนี่ย
ต้องมีศักดิ์ขีพยานวันนี้ได้รับเกียรติจากสองท่านนะครับ
คุณจรูนวันนี้ชัยหรือว่าพี่จุ่มบางละจันทร์
รวมไปถึงคุณธรรมรัฐปัญญามีผลกิจจากหนังสือพิมพ์สยามกี
วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านคุณภัยปัญญาลักษณ์นะสนามเวทีมวยราชดำเนินมาด้วยนะ
มาเป็นคนคาดเข็มขัด ให้ในวัน นี้ด้วย โอ้โหศอก สั้นน่ากลัวเลย เริ่มจะเจ็บแล้วเด้ โอ้ โหหมัดขวา ศอก ซ้าย เอาละเอาละอย่างนี้ สนุกแน่นอนครับ
ตารุ่นพี่นี่อันตราย ถ้าไม่กลัวเนี่ยครับยาวๆไป ดูกันยาวๆนะ
มีสลับขานะรุ่นน้องในช่วงปลายยกที่หนึ่ง

ยอดมวยไทยรัฐครับ มาจดมาจ้องไม่มี

ธรรมดาเนี่ยคู่เอกจะชกตอนสามโมงครึ่งถึงสี่โมง

เพราะว่าน็อกกันไปสองคู่ติดๆเลยพักสักครู่
ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรกโอ้โหนี่
ต่อยเข้าไปฮะอินทราชัยเต็มหมัดเลย

ปกรณ์นี่ยังไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่

ยังบอกเลยว่านักมวยรุ่นน้องเนี่ย

ถ้าใจพี่ไม่กลัวใจถ้าใจน้องไม่กลัวใจพี่
วัดทั้งหมัดทั้งศอกออกมาแล้วค รับ อ่า
โอ้โหใจพี่ไม่กลัวใจน้องนะ

แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ

มวยชิงแชมป์แบบนี้ดูต้องละเอียดนะครับ

ชี้ขาดด้วยต้องละเอียดเลยนะครับ
มาดูยกที่สองครับคุณผู้ชมกับคู่ชิงแชมป์ ยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมให้คะแนนสามคนนะครับมีสมบูรณ์ประภาวงศ์อนันต์เมฆสวรรค์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์
ชี้ขาดบนเวทีสัญญารัตนภัยวงศ์
ชวนทะเลาะเลยอะกะเอาความสดบทความเก่าแล้วน้ำเงินอินทาชัยชห้าพยักษ์
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะ ชื่อ

จ้องกันไปจ้องกันมาเนี่ยไม่สวยแน่เอาวงใน
จ้องไปจ้องมาก็เสร็จแดงดิเก๋ากว่า
ดูว่าความสดบดได้หรือเปล่านะครับ
ค่อยๆขยับ ขวาทั้งคู่หมัดลำตัวต่อยบนสอง มา นี่นี่ นี่
ชกเลย แล้วไปชกเคยชกมวยสากลมาด้วยนี่มันธรรมดาที่ไหนเหรออุปกรณ์

อาศัยความเก่าความเก่าเกมของปากรณ์
เจ้าดาวเด่นอินทราชัยซ้ายคอยแทงไปเรื่อยนะ
ดูรู้เลยยืนมวยนี่เก๋างึกเลยอะแดง
มีหมัดต่อยลำตัวสลับกะให้การหล่นแล้วมีหันล่าง
แทบจะไม่ต้องสอนแล้วแดง
แม่มวยนี่ถ้าไอ้เจ้าอินทราชัยไม่ทำให้ฝ่ายแดงนี่ยุบหรือ หยุดได้เนี่ยผมว่าลำบากเหมือนกันนะ
ลำบากนี่ยกสี่ยกห้าแล้วพลังยังเยอะอยู่อย่างเงี้ยน้ำเงินจะเหนื่อยเลย
ต้นนี่ต้องเอารุ่นพี่เหนื่อยให้ได้ต้องเอาความสดบดเข้าไป
ถือว่าประสบการณ์มวยนี่ยกให้กับฝ่ายแดงเลยล่ะ

เจอแข้งซ้ายแข้งซ้ายหลุด
แทงด้วยซ้ายเจอหมัดลงเอว
เอาล่ะอย่างนี้สนุกเฮฮาแล้วครับคุณผู้ชม
เนี่ยมันมันยันหยดสุดท้ายแล้วครับเม็ดสุดท้ายเลยความมันน่ะ
เข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่เอวของใครนะครับ
ติดตามนี่เป็นปลายยกที่สอง
ตอนนี้บรรยากาศในเวทีนี้คึกคักมาก
คึกคักเลยดิดูยากเลยอะสองยกเนี่ย
ดูแล้วแหมท่านผู้ชมต้องให้คะแนนไปด้วยนะ
ต้องดูแบบละเอียดหน่อยนะคู่นี้
เพราะชื่อค่ายนี่ใหญ่ทั้งคู่ด้วยเข็มขัดจะไปไหน
คนจะไปพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเรือใบชห้าพยักษ์
กำลังได้ใจไว้ได้สด กำลังสดมาเลย
ปากรไปเรื่อยเน้นหมัด
ใกล้เน้นที่หมัดครับฮุกซ้ายลำตัว
อันตรายนะเห็น ตัดลำตัว แบบ เนี้ยโต้ด้วยซ้าย โต้ด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับอย่างนี้เข้มข้นนะครับ
รับบ่อยๆรับเยอะๆก็ยุบได้เหมือนกันนะ เอาดึงเหลี่ยมดึง
ดึงไม่ลง ดึงรุ่นพี่ไงถ้ามีตีนซ้ายมาแบบนี้สร้างความลำบากใจให้ปกรณ์มุม

เป็นไปได้ดิแต่ต้องระวังหมัด
พี่ป่าต้องระวังหมัดหมัดประกรณ์นี่มันคมๆเลยนะ

ยัดแทงแหลมโอ้ยศอกสั้นคืนมาโอ้อาวุธทันกันด้วยดิ เนี่ยรุ่น ผมว่า

แชมป์นี่บางทีขึ้นอยู่ที่วาสนาเหมือนกันนะ

ต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าเต็มหน้า

หัวแข้งซ้ายโดนประกรณ์เกี่ยวขาได้

ต่อยเขาเต็มหน้าเลยปากร

ยังแพรวๆอยู่นะครับประกรณ์นี่บรรยากาศในห้องส่งครับ

ขณะที่รุ่นน้องนี่มาใหญ่เหลือเกินพี่ชัย
ครับสดด้วย ทั้งสดทั้งใหญ่นะครับ

ครับ อ่าแล้วก็ศึกออกมาที่ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนี่กองเชียร์ไม่ธรรมดานี่มากกว่าเกาะ
ฝ่ายแดงเยอะเลยกองเชียร์ฝ่ายน้ำเงิน
มีขนกองเชียร์มาทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
มีอัดฉีดทั้งคู่เลยครับมวยคู่นี้
อยู่ค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับ อ่าค่ายใหญ่ น้ำเลี้ยงดีสายป่านยาวทั้งคู่เลยนะครับ
สามครับดุเดือดเหมือนเดิม

ถ้ารุ่นน้องออกอาวุธแบบนี้เรื่อย
นี่สร้างความระบากใจให้ประกอบแน่นอน
อินทาชัยชห้าพยักษ์สดจริง

โดยเฉพาะในศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยแต่ต้องระวังหมัดของแดงด้วยนะปกรณ์ ผ่าน

เวลานี้แฟนมวยฮือฮากันนะในเวที

แข้งซ้ายเตะแล้วครับไอ้เจ้าอินทราชัย
สามยกนี่ต้องเอารุ่นพี่เหนื่อยให้ได้นะ

เดินต้องเปิดเกมนะครับวงใน

ใช้ความสดเด้งตี

ขยับตั้งรับครับปกรณ์ตั้งรับ

กองเชียร์นี่วันนี้มาแรงเหลือเกินนะไอ้เจ้าอินทราชัย
คู่นี้เล่นแล้วปวดหัวเลย

แข้งซ้ายหน้ามันเตะตลอดนะรบกวนตลอดนะ

จับเข็นเน้นตีแล้วดาวเด่น

ยุบหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่นะครับคุณผู้ชม

อาวุธนั้นออกเยอะกว่าใช้ความสด
ความเก่าออกน้อยแต่เอาเนื้อเอาเน้นไว้ก่อน
ถ้าไม่จำเป็นไม่ออกพร่ำเพื่อแล้ว

เด้งไม่เด้งตีไม่ตีพยายามพลิกเหลี่ยม
ได้ ออกมาตั้งรับ แข้งขวาเตะ พยายามจะเด้ง แข้งขวาออก
แข้งซ้ายโต้คืน ชักดึงไม่

ดึงเหลี่ยม ไม่ยังแข็งแรงยังแข็งแรง

พอติดในนี้ต้องแทงเอาไว้ก่อนเลยนะ
ดันสู้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเหลี่ยมหัก

ติดในเอาความมันไว้ก่อนล็อก

เด้งแทง
ใช้ความสดแหมมันเหลี่ยมยังทันกันอยู่ไง
เอาละในช่วงปลายยกที่สามยังต้องพยายามต่อนะ

เอาปกรณ์โต้ไม่โต้สวนไม่สวน
ติดบังออกอะไรออกอะไร
แข้งซ้ายเตะมันใช้ลีลาออกไปเรื่อยนะ
ซ้ายคอยดักแทงนั่นมันยังดื้อเลยไปเลิกนะไอ้เจ้าอินทรชัย
อย่าหยุดดื้ออย่าหยุดดื้อหยุดไม่ได้
ถ้าหยุดอยู่วงนอกนี่มังกรเก๋ากว่านะ

สาม ใกล้จบ หมดยก เดิน ครับมวยคู่เอกเรานี่ผ่านมาแล้ว

โดนหัวไหล่ ครับ อ่า ถ้าไม่ติด

ราชัยนี่ต่อย ครับขึ้นก้านคอเลยนะ

เสียบเข่าแรก ครับ

ครับ ดูเหลี่ยมดูความเก๋า

นะครับปกรณ์ครับ

ตอนนี้มันถึง๓

ติดเลยครับ อย่าไป

ชัย ตีตื้นขึ้น

ตามครับ แม่ที่มุมน้ำเงินนี่

ชนในบ่อยนี่จะยุบจะย่นจะยอด

ต้องเน้นเลย

ตัวอินทราชัย พยายาม

ซ้ายขวาแทงไปเลยครับนี่เอาละจะเร่งเนี่ยต้อง
หมดเหมือนกันนะ หมดเหมือนกัน เออเนี่ย ถ้าชนใน

ปกรณ์ปกรณ์ถ้ารับอย่างเดียว
เป็นเรื่องได้นะ เอาละเฮฮาเฮียหุย เออ

แหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ ล็อก
แดงยังมีลูกหักล้มนะ

ครับกับยอดมวยไทยรัฐคุณผู้ชม

ดักแทงไปเลย ดักแทงเจอหม
กำลังแล้ว ซื้อพละกำลังอย่างเดียวแล้วตอนนี้เดินติดใน หาเหลี่ยม ยังอาศัย

ซ้ายคอยแทง
ขวาตี เล่นเตะตลอด

นาที แดงนี่

ค่อยเลือกออก บอกว่า

ชนในอย่างเดียวดาวเด่น

เอาว่ายังไงตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย
บิดเอาเหลี่ยมแทง เอาแล้วสนุก แล้วแบบเนี้ย เอาละครับเฮฮา เฮฮาแล้วครับ เป็นเรื่องเป็นราว

ถึง ตัว ถ้าไม่ถึงตัว ไม่ได้ เริ่มเกี่ยง ซ้าย แทง เกี่ยวเกี่ยวไม่ลง
กี่ยวไม่ลง ติดในชนใน เอาว่ายังไงเอา มาดูเป็น มีความพยายาม
สูงนะ ทิ้งลูกนี้ ดักแทง ไม่หล่นอ้าวลื่นลื่นลื่นลื่นลื่นไม่เป็นไร ชนต่อ ไม่เป็นไรเดินต่อลงเอวแล้ว
รัดเอว เอาละครับช่วงอีกสิบวินาที เป็นเรื่องเป็นราวแล้วแบบนี้สนุกเลยล่ะ

ตอนนี้มันถึง๓
เลย เอาตีได้ไม่ได้ได้ไม่ได้พลิกเหลี่ยมหัก หมดยก สนุกเลยแบบนี้
พักสักครู่ โอ้โห มวยคู่เอกของเราเนี่ย

โดนปกรณ์เสียบเข่าครับ อ่าเป็นไง

ยาอะไรมาขยันเหลือเกิน ได้

ตัว เออหัวใจไม่ยอมแพ้สักอย่าง

ทองครับฉายาเสี่ยแขกแจกทอง

ดีครับ อ่า
แดงเลยนะครับรายนี้ ครับ เทศรุ่งเรือง

พี่ชัยนะ ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับ ยกสุดท้ายเนี่ยชิง
มีโอกาสครับมีโอกาสทั้งแดง

ทำได้มีสิทธิ์เลยครับ เอายกสุดท้ายครับยัง
สิบหน้าสิบนะครับชิงดำครับมวยคู่นี้

เก๋านี่บิดเหลี่ยมออกข้างแล้วแดง

ต้องขยันให้มากเลยขยันให้เยอะด้วยนะอินทราชัย

ตอนนี้บรรดากองเชียร์เสียงเชียร์นี่แรงมากนะครับในเวทีเนี่ยนะ

มาเน้นเน้นหมัดแล้วแทงด้วยซ้าย

มาดูครับตั้งเอาเฉยตีไปเรื่อยนะจอแจไปเรื่อยนะ
นานตีเด้งโต้คืนเข่าขวาเฮฮากันเสียงแรงมาก

สร้างความปวดหัวให้กรรมการแล้วตอนนี้
เดินให้เร็วอินทาชัยจิ้มหมัด
แข้งขวาเตะวงใน

โอ้โหอย่างนี้แหละครับนี่คือยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม
ขัดเส้นนี้อยู่กับใครตื่นเต้นมาก

สำคัญเลยสองนาทีสุดท้าย ทำได้
เอาไปครับชัยชนะเข็มขัดเอาไปด้วย
ซ้ายแทงไล่แขนไล่แขนว่ายังไง

ดูขยับหมัดขวา
มังกรตั้งรับออกไม่ออกออกอะไรเกี่ยวล่างดักแทง

ต่างคนต่างมั่นใจอะตอนนี้

เดินตลอดเดินตลอด
ยังยังยังยังยังต้องเดินต่อ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีว่าไงไปปล่อยอย่างนี้ได้ยังไง เอาอีกแล้วอีกนาทีกว่าๆไปเดินชนไปเดินเดินคุยกันอีกแล้ว นิ่งมารอไม่ได้
หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าทำไมเดินเนี่ย เอาดูปกรณ์ แดงออกแดงออกเก๋าเลยแดงออก
ยังมีเวลานะทั้งคู่อะ

มา ท้ายเกม ทำท่าจะปิดเกม
มันมันหยุดท้อไปหน่อยนะ อ่า ไม่น่าไปหยุด
ครับนี่คือศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
แดงปากรน้ำเงินอินทราชัย
ท้าย แม่ก็ถือว่าต่อยได้เยี่ยมยอดนะต่อยได้ดีเลย

ไม่ออกสนามปะไม่ออก โลโลโลหนึ่งสองสาม
ถือสองอันเลยเหรอ ถือสองอันเลยเหรอ ใช้สองอันเลยเหรอครับ

เอาละครับเข็มขาดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
จะเป็นของใครระหว่างมวยเก๋ากับมวยสด
คำตอบอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
กรรมการท่านแรกครับสมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับ
ให้มุมแดง สี่สิบเก้า น้ำเงิน สี่สิบแปด ครับ
กรรมการคนที่สองนะครับอนันต์เมฆสวรรค์ ให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดครับ
แล้วก็กรรมการคนสุดท้ายนะครับสินชัยจุลวงศ์เช่นเดียวกันครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปดครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองท่านด้วยนะครับโอ้วันนี้ชกกันสนุกตื่นเต้นเร้าใจมากๆครับ
ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับลำดับต่อไปครับขอเชิญนายสนามมวยราชดำเนินนะครับ
แล้วก็มีน้าทรงด้วยนะครับ รวมไปถึงเสียแคร์ก็ขึ้นมาบนเวทีด้วยรวมไปถึงพี่เตี้ยร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
โอ้โห ได้ทั้งเข็มขัดได้ทั้งทองนะครับเดี๋ยวว่าจะขอส่วนแบ่งสักห้าร้อย
นี่คือภาพของความปราบปลื้มใจนะครับก็แชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ

แล้วช่วงหน้ากลับมามันกันต่อกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ